สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะวันศุกร์อย่างนี้แล้วศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายน
เร็วจริง พรุ่งนี้ก็เสาร์เรียกว่าอีกอาทิตย์หน้าวันจันทร์
เราเปิดประเทศกันอย่างเต็มตัวแล้วถูกต้องไหมฮะ ใช่ค่ะที่หนึ่ง ต้องค่ะ
พฤษภาคมก็อย่างที่บอกไปหนึ่งพฤษภาคมมีอะไรหลายอย่าง
ที่มีการปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลเนาะ
ที่จะมีการปรับลอยตัวขึ้นมาซึ่งมีกรอบเพดานใหม่ตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้าบาท
จากสามสิบเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าแต่ไม่ได้ขึ้นทีเดียว
ก็ขึ้นสามสิบสอง ค่อยใช่ค่อยขยับขึ้นไปไม่ได้ขึ้นทีเดียว
แต่กรอบเพดานอยู่ที่สามสิบห้านะตอนนี้ อย่างที่นายกเขาบอกว่าโอ้โห
เขาตรึงจนหมดแล้วตรึงจนไม่รู้จะตรึงยังไงอีกแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม
แล้วก็ก๊าซหุงต้มปกติจะขึ้นทุกเดือนถูกไหมคะเดือนที่แล้วขึ้นไป
หนึ่งพฤษภาก็มีการปรับขยับขึ้นมาอีกในขณะที่อื่นอื่นก็มีมากมาย
อย่างการเปิดประเทศของเราก็แบบเต็มรูปแบบนะคะ
ในประเทศไทยสำหรับยอดวันนี้จริงก็ดูคล้ายกับเดิมทรงนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบสาม ราย ในขณะที่ เอ ที เค เนี่ยค่ะ ยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสาม ราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าราย ผู้เสียชีวิตตัวเลขยังเยอะอยู่นะคะ ค่ะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของอาการหลังจากการเป็นโควิดแล้วเนี่ย
ผู้ป่วยชายติดโควิดสิบเก้าอาการจะรุนแรงกว่าผู้ป่วยหญิง

ข้อมูลของผู้ป่วยสิบเก้าที่อาการรุนแรงนะคุณผู้ชมค่ะ
มีโอกาสจะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
โดยเฉพาะผู้สูงอายุชายค่ะ
มีโอกาสติดโควิดแล้วอาการรุนแรงมากกว่ากลุ่มช่วงอายุต้นอื่น
ข้อสังเกตนี้ก็มีงานวิจัยออกมาหาคำอธิบายหลายชิ้นนะคะ
ซึ่งก็สนับสนุนข้อสังเกตดังกล่าวด้วยนะคะ
สรุปออกมาได้ใจความแบบนี้คุณผู้ชมค่ะน่าสนใจมาก
ซึ่งความแตกต่างของฮอร์โมนนี้มันจะมีผลโดยตรงเลยต่อความสามารถในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับ
มีผลให้ร่างกายตอบสนองต่อการติดเชื้อได้ดีกว่าผู้ชาย โอกาสที่ไวรัสจะเพิ่มจำนวนหลังจากติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายก็จะช้ากว่า
ผู้หญิงก็ยังไอ้นั่นกว่าอีกเห็นไหม ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เอาจากคนรอบตัวเราอยากจะถามความคิดเห็นของพวกคุณส่งมาทางไลน์หรือกันกับ Twitter เนี่ยนะฮะ
อย่างตัวลูกน้องมาดามเองติดหมดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนคือนอนไม่หลับ หลังจากที่หายจากโควิดสักเขาบอกมันจะเริ่มลองโควิดเนี่ยตั๊กแถลดเธอเป็นไหม หลังจากที่หาย
นอน ไม่หลับเหรอแล้วไม่เธอเป็นแล้วเธอนอนหลับไหม นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ปุ๊บ ไอ้เหนื่อยง่ายเนี่ยมันเกี่ยวกับการทางเดินหายใจอยู่แล้วมันเหนื่อย ง่ายอยู่แล้วแต่เขาบอกอาการที่เกิดขึ้นณส่วนใหญ่ที่ตอนนี้เห็นกันจริงๆหนึ่งนอนไม่หลับ สองผมร่วง สามเกิดอาการเหนื่อยง่าย อันนี้ เกิดขึ้น พี่ตั้มบอก จะเหนื่อย ง่ายอ๋อเหนื่อยง่าย อ่า ค่ะ อืมอืมอืม อ้อ อ่าอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีเซลล์เม็ดเลือดขาว มากกว่าผู้หญิงค่ะซึ่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเป็นชนิดที่เป็นการตัวการ อืม
หลักที่ทำให้ปอดอักเสบรุนแรง แล้วมันมีปริมาณเม็ดเลือดขาวสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็น B เซลล์หรือว่า T เซลล์น้อยกว่าผู้หญิงเนี่ยโดยรวมแล้วธรรมชาติให้กลไกการป้องกันตัวจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กับผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายในหลายๆระดับเลย ผลวิจัยออกมาเป็นแบบนั้น ใช่วิทยาศาสตร์เลยฮอร์โมนอืม ทางทางด้านของวิทยาศาสตร์ ด้วยเรื่องเซลล์เม็ดเลือดขาวใน

คนไข้ที่เมืองนอกเขาบอกว่าการที่เขาต้องแบบป่วยหนักแล้วกังวลว่าเขาจะตายไหมจะรอดไหมแล้วก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลนานๆที่มีผู้ป่วยข้างๆเตียงบางคนตายบ้างไม่ตายบ้าง ทำให้เขาเหมือนแบบจิตเสียไปเลยอะ อืมใช่ อืม อืม สติแตกอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ จิตตก คนบางคนก็จะรู้สึกว่ามันมีความเครียด
บางคนอะ เพื่อนพี่คนหนึ่งทีมงานอะ
เพิ่งไปเที่ยวมาตอนสงการกลับจากคุณพี่มด
ตอนขึ้นเครื่องบินผมกลายเป็นคนกลัวเครื่องบิน
มันก็เกิดการนอยเกิดขึ้นมันก็แปลกนะว่ารองโควิด
เดี๋ยวรอให้ผลการวิจัยทุกสิ่งทุกอย่างออกมาปุ๊บเนี่ย
มันก็เขาบอกดีที่สุดคนที่เป็นโควิดแล้วตอนนี้อัดวิตามินซี
อ่าค่ะมันเพิ่ม ภูมิคุ้มกันวิตามินซี
เพิ่มภูมิคุ้มกันอะไรที่มันเพิ่มภูมิคุ้มกันได้เนี่ย
หรือแม้กระทั่งเขากำลังทำการวิจัยกันอยู่ว่าการสอดหยอดหยอดสารกัญชงกัญชาอะไร
ช่วยกันได้ไหมเดี๋ยวเราลองวิจัยที่มันออกมาแบบถูกต้องแล้วเราจะบอกให้

เราเตรียมรับมืออะไรกันบ้างในหลังวันที่หนึ่งพฤษภาคม

ทุกอย่างจะขึ้นหมดเพราะน้ำมันมันขึ้น
อย่างที่บอกว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยอย่างที่เมย์พูดไปเลยว่า

นี่คือกรอบเพดานใหม่ กรอบเพดานใหม่สามสิบห้าบาท
แต่จะขยับไปสเต็ปแรกในสามสิบสองบาท

เขาบอกเขาจะขึ้นอาทิตย์ละสองบาท
อาทิตย์ละสองบาท โอ้โหลงทีหกสิบสตางค์เราแทบจะจุดพลุกันอยู่แล้ววันก่อน หรืออาทิตย์ละบาทแล้วแต่
ก็ต้องรอดูเพราะว่าประมาณสักยี่สิบกว่าเนี่ยภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันด้วยอีก

ขนาดเดียวกันสิ่งที่ทุกคนเจอหมดเพราะเราต้องกินข้าว

ก๊าซหุงต้มฮะ ก๊าซหุงต้มที่เมย์พูดไปเลยเนี่ยตอนนี้ก็ตกแล้วขยับขึ้นเนี่ยประมาณสัก ถังหนึ่งมันอยู่ที่สามร้อยหกสิบสามบาท อืม
ถูกต้องไหมฮะมาจากสามร้อยเท่าไหร่ห้าสิบกว่า
ตั้งแต่มาตั้งแต่เมษาหนึ่งเมษารอบหนึ่งหนึ่งพฤษภาก็ปรับแล้วเดี๋ยวหนึ่งมิถุนาก็จะมีการปรับอีก
จริงพ่อค้าแม่ขายบางท่านบอกปกติเนี่ยแก๊สมันแบบขึ้นปีนึงครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ
แต่ปีนี้ขึ้นสามรอบนะคะแต่บางคนยังไม่รู้เพราะว่าเอ๊ะ ฉันซื้อมาฉันก็ไม่รู้
มันทีละนิดมันยังไม่ได้รู้สึกมันขึ้นทีละสิบยี่สิบบาทแต่ถ้าสมมุติพ่อค้าแม่ขายที่ต้องผัดข้าวผัด
พ่อค้าแม่ขายที่จะต้องเปลี่ยนแก๊สบ่อยร้านอาหารเอ่ยหรืออะไรอย่างนั้นเขาจะรู้สึก
เพราะมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นมาอันนี้เราไม่ได้ไปพูดถึงหมูถึงไก่ถึงไข่
ถึงอาหารทะเลนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติเราดูกันจริงเนี่ย ปลา อาหารทะเลวันนี้ร้านลูกชิ้นปลาใหม่ว่าจะ
เป็นเราเห็นข่าวกันเนี่ยร้านลูกชิ้นปลาบรรทัศน์ทองขอบอกยุติแล้วไม่ขายแล้ว

พอหยุดหรือขนาดเดียวกันค่าไฟค่าไฟหนึ่งพฤษภาคมสี่บาทต่อหน่วย
รอบบินพฤษภาคมคือเดือนวันที่หนึ่งพฤษภาคมไปจนถึงสิงหาคมปีหกห้า
เอ้าครั้งหนึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์เคยออกมาประกาศว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ขึ้นคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ประกาศขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะราคาขายส่งเนี่ยจากแปดร้อยห้าสิบแปดบาท
เป็นแปดร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อืม
ดีใจหรือเสียใจดีฮะ พี่ขึ้นหมดเลยซอสปรุงรสน้ำมันปาล์มน้ำมัน พืช ฮะ
น้ำมันพืชปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันพืชที่เราใช้ใช้ถอดใช้ผัดใช้อะไรกันเนี่ย
มันตกขวดละสี่สิบหกบาท ปัจจุบันเนี่ยนะ ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันพืชนะ
หกสิบห้าบาท อืมเกินครึ่งร้อยไปแล้วอะ แอนเด่น
หนึ่งพฤษภาคมหลังจากนี้คือเจ็ดสิบบาทขึ้น อืมโหแพงกว่าข้าวอีกนะคะ
มดแต่เอาจริงนะคือก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าบางห้างอะ
ขึ้นราคามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว อืม แต่อันนี้คือประกาศอย่างเป็นทางการ
ไข่ไก่เนี่ยไข่ไก่คุณลองดูเมื่อก่อนเรากินไข่ไก่สามบาทเราก็หมดแล้วเนาะ ถูกไหม
เราซื้อตลาดอย่าไปซื้อตามอย่าไปเทียบตามห้างตามซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถึงขนาดมีช่วงหนึ่งไข่ไก่ล้นตลาดเนี่ยซื้อหนึ่งกระบะแถมหนึ่งกระบะด้วยซ้ำไป ใช่ใช่
เมื่อปีที่แล้วช่วงที่โควิดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจำได้ไหม
ต้นปีเนี่ยสองบาทเก้าสิบค่ะสามเดือนแรกไตรมาสแรกเนี่ยสองบาทเก้าสิบ
ปัจจุบันเนี่ยไข่ไก่อยู่ที่สามบาทห้าสิบฮะ นี่ถ้ายองมองย้อนกลับไปราคาไข่ไก่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่สองบาทเก้าสิบจนมาถึงล่าสุดเนี่ยยุคนี้ไข่แพงที่สุดอะ
ถูกถึงขนาดเขาถึงใช้ว่าไข่ประยุทธ์แพงที่สุด ใช่ คือตกคำว่ายุคไปใช่ไหม
ใช่ไหมเขาบอกอย่างนั้นขนาดเดียวกันร้านอาหารข้างทาง
ซึ่งชาวออฟฟิศพวกเราทุกคนจะต้องฝากอาหารไว้กับข้าวแกง
วันละสองมื้ออย่างน้อยมื้อเช้าก่อนเข้าออฟฟิศทีนึง
อย่างน้อย ขอขึ้นจานละห้าบาท อย่างน้อยสุดแต่คำว่าน้อยสุดเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกในโลกนี้
มันจะต้องขึ้นสิบถึงสิบห้าบาทอยู่แล้ว อืมก็คือต่ำสุดยังไงห้าบาทขึ้นแน่ๆเอางี้ดีกว่า
หรือแม้กระทั่งใครใช้เรือที่คลองแสนแสบ เรือคลองแสนแสบเนี่ยกำลังจะปรับขึ้นระยะละหนึ่งบาท
ถ้ารัฐเลิกตรึงเพราะตอนนี้ที่ทุกอย่างมันยังไม่ขึ้นเพราะรัฐยังตรึงอยู่ที่สามสิบบาทถูกต้องไหมครับ
หลังจากนี้ปุ๊บเพดานของน้ำมันดีเซลมันขึ้นไปสามสิบห้าบาทเขาเลิกตรึงปุ๊บทุกอย่างจะขึ้นหมดเลย
แม้กระทั่งหมูสามชั้นแหมอยากกินพะโล้ซะหน่อยเมื่อก่อนเราทำพะโล้สักหม้อนึงไข่กระบะนึงหมูโลนึงแหมมันอยู่ได้สองสามวัน
ไข่ลูกเขยไข่ลูกเขยพอก่อน

เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราต้องดูกันว่าสิ่งที่มันจะขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย
มันจะเป็นยังไงต่อไปค่าน้ำขึ้นค่าน้ำยังไม่ยังไม่กระทบเท่าไหร่
เพราะว่าค่าไฟขึ้นแน่นอนค่าไฟหนึ่งพฤษภาคมเนี่ยคุณขึ้นแน่นอน
ถอนหายใจตั้งแต่ต้นราย
กำลังรอดูว่าค่าแรงที่มีการขอว่า สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเนี่ยจะมีการขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย

สี่ร้อยกว่าบาทนี่คือมันมีการหาเสียงมาก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมฮะ
คือก่อนหน้านี้ตอนที่เขาก่อนที่เราจะไปลงเข้าครูหากาเลือกตั้งกันเนี่ย
เขาเคยมีการบอกว่าโอเคละค่าแรงขั้นต่ำอาจจะต้องขึ้น

แต่เราเคยถามกลับมาที่ผู้ประกอบการ
ผู้กลับคำบอกเฮ้ยถ้าขึ้นขนาดนั้นอะจะอยู่กันยังไงเหรอ

มันก็เป็นแบบว่าดาบสองคมเหมือนกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งพฤษภาคมบางทีบอกอาจจะฟังแล้วเป็นเดือนใหม่
แต่เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะเยอะ

แต่ก็มีสิบมาตรการที่รัฐบาลจะช่วยในหลายกลุ่มนะคะ
เราต้องดูเราต้องดูกันว่ารัฐบาลจะช่วยครั้งนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกลับมาขุนนะฮะ
วันนี้ขุนมีคนพูดถึง ขุนกันเยอะพอสมควร เยอะ

นี่เมย์เดี๋ยวนี้ฝึกเมาส์นะเรา
ไม่ได้เมาแต่ก็จะเล่าให้ฟังไง

แต่ตัวผู้ผลิตเราก็ขายราคาเดิม

ถ้าสมมุติซื้อตลาดคุณอาจจะมีโอกาสเจอสามร้อยบาท

บอกว่าวันนี้หมูสามชั้นโลละสี่ร้อยหกสิบที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้าง
คือคือเอาจริงแต่ละที่ก็จะราคาแตกต่างกันนั่นแหละ

ถ้าเราซื้อในตลาดก็อาจจะเป็นอีกราคานึง
มีแอร์มีความสะดวกสบายเข้ามาอะไรก็ว่ากันไป
แต่ขณะเดียวกันวันนี้เขาบอกว่าแม้กระทั่งไข่ไก่

ห้าสิบ อะแต่ทุกวันนี้บางที่ห้าบาทเจ็ดบาทแล้วนะ

คือมันลงไปไม่ถึงอยู่แล้วล่ะ

เพราะฉะนั้นเขาบอกหนึ่งพฤษภาคมเป็นช่วงที่ต้องดูอะไรอีกเยอะพอสมควรนะฮะ

ต้องไหมในรอบเก้าปีเราไม่เคยเลือกผู้ว่า
กรุงเทพมหานครพัทยาเราจะได้เลือก

เสียงเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันร้องทั้งวัน
เวลามันออกไข่มันก็ร้องทั้งวัน

แล้วเวลาเขาออกไข่เขาร้องกันละงมเลย
อืม เขาร้องอู้ตายไม่โดนตำรวจจับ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

เขาได้โพสต์เรื่องราวดาราชายขับรถชนวัยรุ่นจนแขนผิดรูปตอนแรกบอกจะชดใช้ทุกอย่างแต่ขอจ่ายค่าทำขวัญหมื่นบาทก่อนจบเรื่อง
แล้วก็ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความตามที่ได้นำเสนอเอาไว้นะฮะ ล่าสุดขุนชานนท์เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแส

ทราบเรื่องว่ามีการตามหาตัว
ตอนนี้เขาถ่ายรายการอยู่ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งเขาบอกว่าที่นั่นน่ะสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยมี
คนพยายามติดต่อเข้าไปแต่เดี๋ยวเราลองดูนี่นะฮะ
อันนี้คือภาพที่เขาลงไอจีค่ะ

ตั้งแต่วันก่อนเมื่อวานที่หมอและแพนด้าเขาโพสต์บอกว่า
ติดต่อไปที่ผู้จัดการผู้จัดการบอกไปดำน้ำอยู่อะไรอย่างนี้
แต่จริงคือเขาไปทำงานไปถ่ายรายการ ไปถ่ายรายการ
นะครับเขาบอกเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบห้าเมษายน
วันนั้นตัวเองเอารถอีกคันเพื่อขึ้นเขา

คนที่ถนนมาคนดังคือพี่โดมข้างหลังถนน
อีโดมนะฮะปรากฏว่าจากนั้นก็ขับรถไปส่งที่คอนโด
วันนั้นยังไม่ได้คุยเรื่องค่าเสียหาย
แต่ให้เบอร์และถ่ายบัตรประชาชนของขุนไปด้วย
ส่วนเรื่องค่าเสียหายถ้าผมผิดจริงผมพร้อมรับผิดชอบครับ
รับจุดเกิดเหตุเป็นทางเบี่ยง
เป็นทางเบี่ยงเพื่อที่จะเข้าทางตรง
ที่สำคัญเนี่ยเป็นจุดบอดด้วย
ถ้าขุนผิดก็พร้อมรับผิดชอบ
ส่วนตัวก็เพิ่งเห็นคลิปวันเกิดเหตุเช่นกัน
ขอโทษแม่ที่ทำให้ไม่สบายใจอันนี้คือในรายการ
ผลกระแสเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องกับขุนกันฮะ
ก็เพิ่งรู้เรื่องเนี่ย ก็งงว่าเอาพอลงมารีสอร์ทก็เอาทำไม ทำไมพี่หนุ่มโทรมาหาแฟนคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะพี่ ค่ะ อืม
ตรงนั้นมันจุดอับเลย จุด อับอะพี่แล้วคือผมก็ไม่ ค่ะ
ไม่ชินเส้นทางนะฮะตรงนั้นมันเหมือนก่อสร้างใหม่ด้วยอะงงโอ้ยแล้ว
ฮะสองหมื่นครับที่เขาเรียกมา อ๋ออันนี้คือเคลียร์กันในรายการจบไปแล้วปะคะ อืม ใช่ครับแล้ว ก็
ในส่วนที่ทางคู่กรณีเขาบอกว่าทางฝั่งเราคุยกับเขาไม่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็น่าจะคุยดีนะครับแต่เสียงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะแฟนผมอะ
ที่เขาใหญ่ ฟังไหม ค่ะ
ค่ะน้องขุนอยากพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องกระแสสังคมบ้างคะ
ที่หลายคนก็มองว่าเป็นดาราแล้วแบบกลางบ้างไม่รับผิดชอบบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผมผมก็ขอโทษนะครับที่ทำให้กระแสมันออกมาเป็นแบบนั้นนะฮะก็
ขอโทษจริงๆครับ ไม่ ได้ตั้งใจจริงๆ ค่ะ แล้ว
เพราะตอนแรกวันนี้ในรายการโหนกระแสทีแรกเขายังไม่เห็นคลิป
เขาก็ยังไม่ได้พูดลักษณะแบบนี้แต่พอเห็นคลิปปุ๊บก็คืออะ ตัวเองไปชนจริงเพราะว่าเขาหักซ้าย
แล้วมอเตอร์ไซค์มาเขาก็มาของเขาปกติไงแต่นี่เหมือนเขาแบบเลี้ยวออกไปโดยที่เขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
ก็คือถ้ามีคลิปยืนยันมันก็จะอะลองดูคลิปเลยจังหวะเนี้ย

คือไฟเลี้ยวก็ไม่ไม่ได้เปิด เราปิดเต็มเต็ม แล้วเราหักเลี้ยวเลยพอเขาเห็นคลิปนี้ปุ๊บเขาก็เลยบอกอะถ้าเขาผิดจริง
เขายอมที่จะรับผิดชอบค่าเสียหาย ค่ะ แต่วันนี้ก็มีการพูดไปเพราะทีแรกจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการรักษาหรือว่าค่า
จริงแล้วเนี่ยน่าจะมีการแบบว่าจ่ายค่าเสียหายอยู่ที่

แต่วันนี้ไปยังไงมายังไงก็คือสุดท้ายไปเหลือสองหมื่น
ขุนต่อราคาการรับผิดชอบค่ารักษาจากสามหมื่นเหลือสองหมื่นกลางรายการพี่หนุ่ม

คือเขาแจ้งหมดว่าค่ารักษาพยาบาลรอบหนึ่งเนี่ย
สองหมื่นค่ารักษาพยาบาลรอบสองห้าพันกว่าบาท
ค่าซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยสามพันกว่าบาท

เก้าพันเจ็ดสิบแปด บาทนะฮะ รวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยที่เขาบอกว่าเออเนี่ยค่าเสียหายที่เขาเกิดขึ้น ค่ะ

เพราะว่างั้นปรากฏว่าคุณคุณบอกผมผมไหวแค่สอง

อะฉันเอาจบแล้วกันกัญชัยก็เอาอีกหมื่นหนึ่งให้เขาไปแล้วกัน นะฮะ จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นที่รามคำแหงเก้าสิบสาม อืม
ในระยะแต่ถ้าดูจากคลิปแล้วอะเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวหนึ่งแล้วล่ะ
ไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวเนี่ยอันนี้ยังไงก็ผิดนะคะ ผิดอยู่แล้ว
เอออันนี้นะเอาแค่นี้นะเอาแค่แบบสัญญาณไฟอะไรอย่างเงี้ย นี่ นี่ฮะ
อันนี้คือที่บอกว่าคุยกับแฟนใช่ไหมคะเออเนี่ยจังหวะเนี้ย
จังหวะแจ้งเลยค่ะ เออ นะ เขาก็บอกว่าเอาเอาอย่างงี้ดีไหม
พี่จะให้ค่าทำขวัญเราอะเจ็ดพันค่าซ่อมรถอีกสามพันคือหมื่นนึง
ตอนนั้นคนที่พูดก็คือแฟนแฟนขุนพูดอย่างนี้เพิ่มให้น้องอีกไม่ได้เหรอ
แม่เขาถามน้องทั้งต้องหนึ่งหยุดงานสองทั้งเจ็บไม่ได้ค่ะ
คือแฟนของคุณก็บอกไหวแค่หมื่นเดียวแต่เมื่อกี้ที่คุณก็อธิบายว่า
แฟนของเขาเป็นคนเสียงใหญ่ค่ะไม่ได้แบบไม่ได้ไปกลางหรืออะไร
คนที่เจรจานั้นก็ไม่ใช่ขุนถูกต้องไหมฮะแต่จากคลิปเมื่อกี้เนี่ย
ขุนเดินลงไปดู ตอนแรกจากข่าวบอกอุ้ยเหมือนชนแล้วแบบใช่ค่ะ
หนีไป เลย เออ ทิ้งเขา ก็เนี่ย ถ้าสมมติเราดูจากคลิปปุ๊บคลิปเนี่ยกำลังจะบอกว่า
เฮ้ยเขาลงไปดูแต่อาจจะดูนะฮะนี่ขับมาเรื่อยอย่างนี้
ป้าบ ชนปั๊บล้มปุ๊บ เขาก็เดินลงมาดู เดินลงมาดูแต่คนที่นี่
คุณเขาก็ลงมาดูแต่ก็ผู้หญิงคือคนที่บอกว่าอาจจะพูดดีไม่ดี
เนี่ยน่าจะเป็นแฟนขุนค่ะแฟนขุนเป็นคนไปพูดว่าเฮ้ยเอาไป
เคลียร์อันนี้คือที่เขากล่าวอ้างกันมาว่าคุยกันแบบนี้นะคะ

คือมินว่ามันเป็นประเด็นเพราะว่าคนเข้าใจว่า
อาชีพดารานักแสดงคุณคุณขับรถคุณมีรถยนต์ขับ
อาชีพดารานักแสดงทุกคนจะมองว่ามีเงินเอางี้ละกันมีตังค์อะคุณก็ต้องรวยแหละเป็นดาราได้
ทำไมกับสิ่งที่คุณกระทำไปแล้วเขาบาดเจ็บคุณยังไปขอต่อรองค่ารักษาเขา
อันนี้คือประเด็นที่คนรู้สึกว่าไม่โอ

เพราะคนขับมอเตอร์ไซค์เขาบอกเขาก็ต้องหยุดงานเหมือนกันนะ
ใช่คือมันก็เป็นค่าเสียเวลาของเขาที่เขาไม่ควรจะเกิดขึ้นอะ
แต่วันนี้คุณหนุ่มก็ใช้ก็เก่งกว่า
ของล่าสุดหลังจากจบรายการของพี่หนุ่มแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่

ขุนก็บอกว่าจ่ายสองหมื่นนี่แหละ
พี่หนุ่มไม่ต้องมาจ่ายแทนเขาเดี๋ยวเขาเคลียร์เองอืม
มันก็เลยยังไม่จบไม่สิ้นว่าสรุปจะยังไง
แต่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่พี่แจ๊กกะรีนโทรไปสัมภาษณ์คุณขุนนะคะ
คุณขุนก็บอกว่าทางฝั่งคู่กรณีเรียกมาสองหมื่น

อืมนั่นน่ะสิแล้วเขายังไม่ได้มีการโอนไป
เพราะว่าตามข่าวเห็นบอกว่าจะกลับมาจากต่างจังหวัดก่อน
แล้วเดี๋ยวจะไปเอาเงินสดไปจ่ายให้ต่อหน้าตำรวจ

ทำไมต้องรอแบบกลับมาเป็นเงินสดหรืออะไรอย่าง

ใช่ค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าค่ารักษาเขาจ่ายแบบ

แม้กระทั่งเมื่อกี้มีการพูดถึงเอาการเอาพรบมารับผิดชอบมันคนละกรณีกัน
บางทีคนเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาต้องหยุดงานกี่วัน
บางทีคนเรามันทุกวันนี้ข้าวยากหมักแพงนะ
รายได้หายไปเขาจะต้องหาเงินหายไปแค่ไหน
บางทีอันนี้แหละคือกระแสสังคมที่เขาพูดถึงกันเยอะพอสม

ลมแรงมากจนแบบเฮ้ยเสียงอะไรอะ

ฝนไม่ค่อยแรงแต่ลมแรงมาก
ใช่เที่ยงคืนหยุดแล้วค่ะพี่มด

ทุ่มสามทุ่มอะโอ้โหคลืนคลืนเลยหลังจากหลังจากจัดข่าวใส่ไข่จะเสร็จอะพี่มด
ฝนตก ตกหนักฟ้าแลบแล้วจริงคือเขาบอกว่าตอนนี้กรุงเทพปริมณฑลตั้งแต่เมื่อวานลากไปถึงสองพฤษภาคมเลยนะคะ
กรุงเทพปริมณฑลตะวันออกอีสานภาคกลางตอนบนเจอพายุฤดูร้อนหมดยิ่งทางฝั่งโคราชอะค่ะโคราชสระบุรีเขาเจอถึงขั้นแบบหลังคงหลังคาเรือนเพาะชำปลิวกระเด็นไปต่อหน้าต่อตา นี่ ถึง

ใช่ ต้นไม้ล้มมาแหละพังหมดเลยเพราะว่าลมแรงฝนตกหนัก อันนี้คือนครราชสีมานะคะ เขาบอกว่าที่โคราชเนี่ยอำเภอบัวใหญ่อำเภอบัวลายอำเภอพิมาย พังราบเลยค่ะ บ้านเรือนก็เสียหาย
ชุมชนตลาดน้อยเอ่ยอะไรเอ่ยสภาพคือเป็นอย่างเงี้แล้วดูลมพัด ไอ้ที่ปลิวนี่ไม่ใช่กระดาษนะคะ คือ
เขากำลังจะมีการจัดพิธีที่เสาหลักเมือง

พายุลมมาหอบกันไปล้มไปหมดเลยดูสิ
เต็นต์น่ะปลิวส่วนเสาหลักเมืองเนี่ยเอียงเลยค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยทางปพเขาก็เลยต้องรีบไปแก้ไขให้เสาหลักเมืองกลับมาอยู่ในสภาพเดิมก่อน
แล้วก็เอาผ้าเนี่ยไปคลุมเอาไว้ไม่ให้มัน
ไม่ให้เหมือนต้านแรงกระทบอีกสักนิดนึงอะนะคะเพราะว่า

ใช่กำลังจะบอกว่าเสาหลักเมืองเนี่ยคนที่เขาเชื่อเขามองว่ามันคือ
มันคือหลักมันคือปักมันคือฐานอะ
เขาบอกย้ายเมืองหลวงได้ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างได้
สิ่งเดียวที่ย้ายไม่ได้คือหลักเมือง

โหจิตใจคนก็ระส่ำระสาย
เขากลัวมันแบบเป็นอาเภษไหมอะไรยังไง

เสาหลักเมืองคือเอ็นเลยก็เลยต้องรีบไปแก้ไขกันตอนเช้า

พายุฤดูร้อนเขาบอกว่าลมพัดแรงหลายชั่วโมงเลยนะคะ
หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเสาให้เนี่ยก็ได้รับความเสียหายเยอะ
ต้นไม้ล้มทับบ้านประชาชนก็มี

ไปทับหลังคาบ้านอีกอะนี่
คือแบบเขาบอกบางคนมีคลิปอะค่ะ
เขากรี๊ดกันสุดเสียงเลยจริงเพราะไม่รู้จะทำยังไงจะหนีไปไหนก็ไม่ได้
แต่อยู่ต่อก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
แล้วก็สระบุรีก็มีมุกดาหารก็มีหลายพื้นที่จริง
ซึ่งเขาเตือนเลยยี่สิบแปดเมษายนจนถึงสองมกราคมเอ้ย
พฤษภาคมขออภัยค่ะลากยาวไปหน่อย
พฤษภาคมนี้ค่ะภาคกลางตอนบน
กรุงเทพปริมณฑลอีสานตะวันออก
เจอแน่นอนนะคะพายุฤดูร้อนเตรียมตัวกันด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหลายจังหวัดเนี่ย
น่าจะโดนกันเยอะพอสมควรตอนนี้ ค่ะ

วันนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะฝนฟ้ามาบางทีก็
อยู่ก็ฝนตกอยู่ก็พายุอะไรอย่างนี้
ร้อนหนาวหนาวเย็นเย็นผสมกันหมดเลย เนี่ยโหดูลมพัดแบบพายุเข้าจริงๆอะ คือตัวฝนน่ะเหมือนปริมาณไม่ค่อยมากแต่ลมเนี่ยโอ้โหแรงแบบสุดๆเลยอะค่ะ
ถึงขั้นพัดเสาหลักเมืองเอียงได้นี่ไม่ธรรมดานะ
ต้นไม้โค้นมาทั้งต้นเลยอย่างนี้ต้นใหญ่

มันคือพัดปลิวจริงจริงอะค่ะคือจริงจริงเต็นท์อะ
ที่เห็นเต็นต์ล้มแบบนั้นเต็นต์ไม่เบาเลยนะคะ
มันดูเป็นผ้าใบผ้าใบแต่โครงที่ตั้งเต็นต์เหล็กทั้งนั้น
เรายกกันสามสี่คนก็ยกไม่ไหวนะแต่ปลิวลงมาเหมือนแบบเป็นกระดาษอะไรอย่างนั้นเลย
หลังคาก็เปิดเปลืองหมดเลยเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลกันดีคือต้องระมัดระวังตัวด้วย
เพราะว่ากลัวจะเป็นอันตรายมากกว่าสำหรับคนที่ต้องอยู่ในพื้นที่นะคะ กรุงเทพช่วงนี้ ใช่
รถติดหนักไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับฝนตกด้วยไหม

รถติดหรือคนกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วไง

ตอนนี้คือชีวิตคนกรุงเทพจริงปกติสุด

เนื่องจากว่าเขามีการชี้แจงการเผยแพร่ข่าวภาพข่าว
ค่ายทหารแห่งหนึ่งที่ชนบุรีสัตหีบเนี่ยแหละ
มีจ่าทหารเรือคนหนึ่งซึ่งเป็นครูฝึกบังคับให้ทหารกองประจำการผลัดใหม่เนี่ยรับประทานน้ำอสุจิ อีกแล้วนะคะเคยมีข่าวแบบนี้ไปก่อนหน้านี้
ทำทำไมก่อนเอางี้อะทำ เขาบอกว่าก็ตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเป็นเรื่องจริงไหมก่อน
อย่างแรกว่าเนื่องจากคลิปพวกนี้มันแชร์ว่อนแว่น
ว่อนทวิตเตอร์ไปหมดเลย ถูกต้องไหมฮะเขาก็เช็คก่อนว่า ค่ะ
เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอืมสรุปแล้วเป็นเรื่องจริงฮะ
ค่ะ เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนตุลาคม
ผู้ก่อเหตุคือจาโททักษิณสังกัดกองร้อยบังคับการกรมรักษาความปลอดภัย
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินฮะซึ่งขนาดนั้นเนี่ยเป็นครูฝึกให้แก่ทหารกองประจำการเนี่ย
โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผู้บัญชาการต้นสังกัดของจ่าจ่าโททักษิณ
ทราบเรื่องไหมทราบเรื่องแล้วด้วย แล้วก็สั่งย้ายให้มาทำหน้าที่อื่น
ไม่เกี่ยวข้องกับทหารกองประจำการแล้วพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวน
หากตรวจพบว่ามีความผิดนะฮะ ความผิดจะต้องถูกลงทันตามวินัย
ตามความผิดสูงสุดเนื่องจากได้มีการสั่งการอย่างเข้มงวดจากผู้บัญชาการระดับสูงคือ
ผู้บัญชาการระดับสูงเนี่ยเขาเห็นหมดแล้วว่าอะไรเกิดขึ้น
เขาก็มีการสั่งการลงมาแล้วว่าไม่ให้มีการกระทำในเรื่องดังกล่าวมาอย่างแน่นอนอืม
กองทัพเรือครับเขาขอแสดงความเสียใจต่อทหารกองประจำการและที่สำคัญครอบครัวทั้งหมด ค่ะ
เขาว่าอย่างนี้ขอเรียนให้ทราบว่ากองทัพเรือไม่เคยมีนโยบายใช้ความรุนแรง
หรือให้กระทำการใดในการลงโทษอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในรูปแบบ
ทุกรูปแบบโดยคำนึงถึงการใช้อำนาจตามขอบเขตของกฎหมาย
ตามหลักสิทธิมนุษยชนและกำหนดเฉพาะบทลงโทษตามวินัยทหาร
ที่สำคัญคือได้เน้นย้ำอยู่เสมอว่าให้ปกครองและจะปฏิบัติต่อทหารกองประจำการแบบ
พี่ปกครองน้องห้ามไม่ให้การกระทำอะไรที่เกี่ยวกับความรุนแรงโดยเด็ดขาด
อันนี้คือเขาแจ้งมาอย่างนั้น นะฮะ อืม อืม ตุลาปีที่แล้วเนอะ
จริงแล้วเป็นคลิปเขายอมรับเป็นเรื่องจริง ค่ะเป็นเรื่องเก่าเล่า
นั้นมันมีมันมีคลิปออกมาว่าประมาณปีที่แล้วนี่แหละภาคที่เป็นแบบประเด็นเรื่องนี้ออกมา
อืมแต่คือพอมันมีคลิปแบบเนี้ยไม่ว่าจะจริงจริงไม่ว่าจะหน่วยไหนนะคะ
จะเรือจะบกอากาศอะไรอย่างเงี้พอมันมีอะไรอย่างเงี้ออกมาบ่อยขึ้นอะ
คนมันก็ไม่ค่อยอยากไปเป็นทหารกันไงเพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะต้องไปเจอแบบแจ็คพอต
เจออะไรแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อ้าว นะฮะตอนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่แพงจริงๆคืออะไรรู้ไหม
พี่เคยบอกแซลมอน แพงจริงจริง หนูสั่งมาแล้วแพงจริงจริง โอ้โห เท่าไหร่แพงขึ้นแบบ
ขึ้นหลักร้อยใช่ค่ะ เท่าตัวหนึ่ง แล้วร้านที่เป็นประเภทบุฟเฟ่ค่ะ
แล้วในบุฟเฟ่นั้นมีเสิร์ฟแซลมอนได้ร้านนี้ก็ต้องออกมา
ขอความเห็นใจและวอนลูกค้านะคะ บอกว่าคุณสั่งแซลมอนสามสิบที่เนี่ย
แต่คุณแอบยัดใส่กระเป๋าเอากลับบ้านนะคะคือมันเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเยอะจริงจริง
ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งเนี่ยเขามีการออกมาโพสต์ข้อความ
บอกว่ามาโพสต์เตือนภัยแล้วก็ขอความเห็นใจอย่าทำแบบนี้กับร้านเลยนะคะ
ทางร้านเนี่ยก็แบกรับต้นทุนเยอะมากแล้วขอความเห็นใจเถอะค่ะ
ปกติเนี่ยไม่เคยดราม่าใดใดลงเพจเลยทีนี้เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที
เจ้าของร้านเขาก็ดูความเรียบร้อยของร้านตามปกติค่ะแต่ก็มาแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าโต๊ะสิบเอ็ด
แซลมอนซาชิมินี่เยอะจังเลยสั่งไปต้องสามสิบที่แน่
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นลูกค้าเขานำป้ายเอามาบังไว้
แล้วมองซ้ายมองขวาว่าเอ๊ะพนักงานอยู่แถวนั้นหรือเปล่า พอเมื่อเห็นว่าไม่มีพนักงานปุ๊บ
ลูกค้าหยิบแซลมอนใส่กระเป๋าที่เตรียมเอามาค่ะ เขาไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดเหรอ
ก็นี่ไงไม่น่ารักเลยอ่ะแล้วก็หยิบใส่กระเป๋าเสร็จปุ๊บ
แล้วจากนั้นนั่งทานตามปกติต่อไปแล้วก็กำลังจะหยิบอีกถ้วยใส่กระเป๋า
แต่พอดีพนักงานเดินไปมา จึงไม่ได้หยิบค่ะก่อนจะเช็คบิน
เจ้าของร้านเขาเลยโทรศัพท์ไปคุยกับลูกค้าบอกว่าได้เห็นการกระทำดังกล่าว
คือการขโมยนะคะขโมยทางร้านมีการบันทึกวีดีโอได้เอาไว้แล้ว
แต่ไม่ได้แจ้งความใดให้ลูกค้านำแซลมอนออกมาจากกระเป๋า
แล้วก็คิดราคาเป็นแบบอาราคาร์ทอะค่ะสองร้อยกรัมสองร้อยสามสิบหกบาท
แล้วไอ้ที่ทานเหลืออยู่อีกสองขีดน่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เขาบอกว่าเขาเก็บแค่นั้นแต่เขาขอความเห็นใจจริง
บอกว่าตอนนี้มันแพงมันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ข้าวของแพงแล้วบุฟเฟ่เป็นอะไรที่น่าเสี่ยงต่อการเจ๊งมากเลยนะ
สั่งแค่พอทานก็พออย่าขโมยเลยนี่ร้านเขาบอกนะคะ
แซลมอนมันขึ้นราคาเยอะมาก
แต่แซลมอนของทางร้านเนี่ยยังใช้แซลมอนสดเช่นเดิม
ตั้งแต่เปิดร้านอาหารมาเขาบอกแปดปีเนี่ยเพิ่งเคยเจอลูกค้าที่กระทำการแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย
ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมทางร้านจะทำการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ขโมยกันหน่อยเนาะเพราะเขาเป็นบุฟเฟ่ก็ดันเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านเฉย
ใช่ค่ะก็ต้องระวังด้วยช่วงนี้คือเข้าใจแหละว่าลำบากกันหมด

เหมือนกันคอร์เซ็นเตอร์ก็พอเถอะนะคะ
คือช่วงนี้นอกจากคอลเซนเตอร์ระบาดหนัก
เจอยิ่งกว่าคอร์เซนเตอร์อีก คือปกติอะพี่อะสมมุติขายขวดนึงอะ ของปลอมใช่พี่มด
เขาแบ่งให้พี่ห้าสิบบาทพูดเลยด้วยกันเขาแบ่งให้พี่ห้าสิบบาท
แต่ปรากฏว่าวันนี้ มันเป็นแบบว่าไลน์แอดอะ
โอนไปบัญชีแล้วออกนอกประเทศเลย ว้าย หมายถึงว่ามันไม่ได้ของเงินหายอีกต่างหาก โอ้ต้องระ ถูก
ก็คือสมมุติเราจัดโปรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเขาก็จะไปตัดเจ็ดร้อยกว่าบาทแต่เขาก็เอาภาพเอาอะไรอย่างเงี้ย
ไปใช้หมดเลย ถูกกว่าถูกกว่าแต่ปรากฏว่าคุณโอนไปปุ๊บแล้วคุณก็จะไม่ได้ของด้วยแล้วก็ไม่ได้เงินด้วย
ก็คือเสียตังค์ฟรีว่างั้น ว้าย ยังไงอะทีเนี้ย ถูก ซึ่งกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็ตอนนี้มันมีเพจ
ขอให้ซื้อถ้าเป็นไปได้อะขอให้ซื้อเฉพาะตอนเนี้ยในรายการเราอย่างเงี้ย ห่ รือเนี่ยเฉพาะบัญชีเท่านี้นะฮะ ใช
ช่องทางนี้จริงที่คุณสามารถจ่ายเงินได้ตอนนี้มันระบาดหนักจริงเงินเนี่ยบางทีขายได้เท่าไหร่
ไม่โดยเด็ดขาดเลยขอบอกเลยว่า
มันจะมีเพจส่วนเพจหลักจริงอยู่แล้ว
แล้วก็ไลน์ต่างๆเนี่ยสังเกตได้ง่ายคือบัญชีเนี่ยต้องเป็นสามบัญชีนี้เท่านั้นเลยนะ บริษัทมาดามฟินหนึ่ง เอ็ม ดี เอฟ หนึ่ง เอ็ม ดี เอฟ สองก็คือมาดามฟินหนึ่งมาดามฟินสอง เอ็ม ดี เอฟ ก็คือมาดามฟินหนึ่ง นี่ค่ะบริษัท ค่ะ

มาดามฟิน ย้ำก่อนถ้ามีใครไปตั้ง เอ็ม ดี เอฟ สามนี่ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่ละมีแค่นี้ นะฮะ เอ็ม ดี เอฟ หนึ่ง เอ็ม ดี เอฟ สองแค่นั้นเอง แล้วปรากฏว่าตอนนี้ผู้เสียหายอะแล้วผู้จะพูดเจ้าของว่าไงวะทำใจ ขนาด call center เลยทำอะไรไม่ได้ เลย อ่าอ่า โอ้ ค่ะค่ะอุ้ยอ๋อ จริงค่ะ ไม่หรอกแต่อย่างน้อยๆเราก็บอกช่อง ทาง คุณผู้ชมไว้ ว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ นะ ต้อง บอกอันนี้เราถึง เราบอก บอกบอกเพื่อความ สบายใจถูก
เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้ตรงแล้วซื้อจากรายการแล้วก็เพจหลักของมาดามฟินหรือเวลาที่ไลฟ์เลิฟอะไรกันอย่างเงี้ย
มั่นใจกว่าแล้วตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยเกินสี่ร้อยแล้วอะ
ซึ่งเขาโอนเงินไปโอนเงินไปบางทีถูกกว่ากันสมมุติเราทำโปรโมชั่นพันกว่าบาทเขาไปทำเก้าร้อยบาทเขาถูกกันร้อยหนึ่งแต่คุณไม่ได้ของ
แล้วเงินคุณก็หายไปเลยตำรวจไปสืบไปสืบมาคือไปแจ้งความปุ๊บเงินไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้ว
ออกไปหมดแล้วมันก็ไม่ได้ต่างจากคอร์เซ็นเตอร์เลย เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามาติดตามเรื่องของสถานการณ์ในรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ
เพราะว่ารัสเซียมีการเปิดฉากถล่มกรุงเคียฟอีกครั้งหนึ่งด้วย ใช่ค่ะไม่จบไม่สิ้นสักทีจริงๆอะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
พระเธอไปเสียกับเขาทำไม นี่ไงออกรายการอยู่เธอเธอดูตัวเองสิ รายการเข้าแล้วเนี่ยพี่หนิง
ไม่ทันแล้วหนิงเห็นหมดแล้วหนิงเอ้ย เธอ อะไรอะ ไหว้พระ พักก่อนไหม ไปละไหว้พระก่อน ใครเนี่ย เธอซื้อแอลกอฮอล์ให้ฉันยัง ไปไหว้พระคุณหนิงไป ไหว้พระ เออเดี๋ยวก่อนอยู่กับรถเมย์อยู่กับ มิ้น สวัสดีพี่ห นิง สวัส
ดีค่ะ ไปแล้วไม่ไปแล้วนะไม่ ไปแล้วนะบ๊ายบาย โอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย
ค่ะพี่ มดเพื่อนรักหนิงไปแล้วนะมดเพื่อนรัก

ไม่คุยเลยพอ ฉันไปแล้วฉันกลัวมดดำฉันไปแล้วมดดำฉันไปแล้วเพื่อนรักของฉันฉันรักเธอที่สุดในโลก เท่านี้นะบ๊ายบาย โทรมา
หาพี่หนิงกันแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับโทรศัพท์เนี่ย

ว่าเสียกันทำไมใช่ไหมเอ อ่าดูเรื่อง ดูเรื่องอันนี้ อเสียทำไมกัน อะไรกัน
เขาเสียกันจริงจริงอันเนี้ยเฮ้ยถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้ต่อ
ไปอะ เราอยู่ยากจริงจริงนะ คือลอง

คือถ้าจำได้เขาเคยพูดแล้วว่านั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนอยากให้เกิด
หวังว่ามันจะไม่เกิดแต่ณตอนนี้สงครามนี้ก็ไม่จบสิ้นสักที
ได้ยินเสียงระเบิดมิสไซดังตู้มตู้มตู้มอยู่ที่เมืองหลวง

ซึ่งเรื่องนี้เซเลนสกี้เขาก็บอกเลยนะคะว่า
อันนี้มันเห็นเจตนาชัดเจนของรัสเซียหรือว่าของปูตินเลยนะว่า
คุณตั้งใจที่จะหยามยูเอ็นใช่ไหม อืม
นี่เลขาธิการยูเอ็นคือคนที่ใหญ่ที่สุดในยูเอ็นอะ
เขาอุตส่าห์มาคุยเจรจาเพราะว่า ยู เอ็น น่ะออกมาพูดตั้งแต่ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่า
ต้องหยุดยิงเดี๋ยวนี้ระหว่างรัสเซียกับยูเครน
วันนี้เขามาคุยกันที่กรุงเคียฟแต่คุณก็ยังยิงมิสไซล์เข้ามาที่กรุงเคียฟ
ไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะเลขาธิการของทาง ยู เอ็น เองเนี่ยเขามีการไปพบกับทางฝั่งรัสเซียที่มอสโกมาก่อน แล้ว อืม อืม
พอพบจากมอสโกเสร็จปุ๊บก็มาต่อกับที่ยูเครนต่อ
ใช่นี่แหละแต่การที่คุณยิงมาแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ก็คือเอาง่ายเหมือนกับคนที่ไข่เกลี่ยตัวกลางของโลกเราทุกประเทศอยู่เขายังยิงเลย
เนี่ยค่ะเขาบอกว่า เออเขาเนี่ยเซเลนสกี้ใช้คำว่าคุณคุณหยาม ยู เอ็น มากนะ นิ่งว่า
คุณต้องการทำให้องค์การสหประชาชาติอับอายต่อหน้าทั่วโลกใช่ไหมว่า
ต่อให้เลขาธิการมาคุณก็ไม่สนใจคุณก็จะยิง

ส่วนนายกรัฐมนตรียูเครนก็มีการ
ความนะคะบอกว่าระหว่างร่วมประชุมนั่นแหละเสียงระเบิดเนี่ยดังลั่นเข้ามา
เข้าหูเขาหลายครั้งเลยการที่รัสเซียยิงมิสไซโจมตีใส่เมืองหลวง
ตอนที่เลขาธิการยูเอ็นอยู่แบบนี้ เลขาธิการใหญ่สหประชาชาติเขาก็เลยบอกว่า
จะต้องมีการประเมินพฤติกรรมนี้ของรัสเซียอย่างเหมาะสม
เพราะนี่เหมือนกับการท้าทายอืมแล้วทำอะไรได้ล่ะคือมันก็ต้องใช้วิถีทางละมุนละม่อมแหละ
เพราะเขาไม่อยากใช้สงครามตอบโต้สงคราม กดดันเข้าไปปุ๊บ
เขาก็กดดันเรื่องพลังงานกลับก็ทำอะไรไม่ได้ถึงขนาดเขาบอกว่าไงรู้ไหมอะ
สมมุติไปกดดันเขาเรื่องเศรษฐกิจถูกต้องไหม เขาก็บอกถ้าเขาจ่ายเป็นเงินรัสเซียกลับมานะ ใช่ค่ะ
ถูกต้อง รูเบิลตลอด จ่ายเป็นรูเบิลจะเอาก๊าซเขาเหรอจะเอาพลังงานเขาเหรอ
ก็ต้องใส่บลูเบิลกลับมาให้เขา เขาไม่ให้ ถ้าไม่จ่ายเขาไม่ให้ เดี๋ยวเขาก็กดดันกลับเหมือนกัน
แต่เขาบอกการการโจมตีครั้งนี้ของรัสเซียเขาถือว่านี่คือการโจมตีความมั่นคงของโลก
เพราะถือว่าทำให้แบบยูเอ็นอะผู้แทนยูเอ็นอยู่ในในความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไร
ความสุ่มเสี่ยงมันเหมือนกับว่าคุณตั้งใจจะโจมตีโลกหรือเปล่า
หลายคนตีความไปแบบนั้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ
ส่วนสำนักงานฉุกเฉินในกรุงเคียฟก็บอกว่ามีรายงานเหตุไฟไหม้หลายเขตเหมือนกัน
จากการถูกยิงจรวดโจมตีนี่แหละมีไฟไหม้ที่ตึกสูงยี่สิบห้าชั้นด้วย
บางส่วนชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยโอ้โหพังยับเยินไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะ
ยังไม่ส่งทหารไปแต่เอาอาวุธให้แล้วนะคะ รถทงรถถังอะไรเนี่ยจัดเตรียมส่งไปให้แล้วล่ะ อืม
แต่ตอนนี้ที่เขากังวลก็คือว่ามันน่าจะยืดเยื้อมันจะไม่จบง่าย
ก็ไม่พอถูกต้องไหมจะไปสู้อะไรกับเขาล่ะ
แต่ประเด็นตอนนี้คือเศรษฐกิจโลกดิ่งแล้ว
หุ้นฝั่งเอเชียตกเยอะมากนะคะ มากฮะ
กระทบหนักมากไต้หวันญี่ปุ่น
หุ้นตกแบบหูร่วงกราวเลยอะ
เศรษฐกิจโลกคืออย่างที่บอกว่าบ้านเราไม่ใช่แค่ว่า
ของแพงแค่บ้านเราบ้านเดียวนะคะทั่วโลกอเมริกาก็เจอแคนาดาก็เจอสวี
ประเทศที่เขาบอกมีความสุขความสุขอะยุโรปอะก็โดนเหมือนกันหมด
ตอนนี้คนออกมาประท้วงกันเกือบจะทั่วโลกประท้วงหมายถึงว่าประท้วงประเทศของตัวเอง
เรื่องน้ำมันน้ำมันเนี่ยโอ้โหยุโรปโดนหนักมาก
เลยไม่รู้ว่าแล้วถ้ามันยังยืดเยอะต่อไปแบบนี้เนี่ย

ซึ่งเขาบอกไอ้สงครามที่แบบจะต่อสู้กันอะ

พวกเราเสี่ยงตายกันนะโควิดแต่มันต้องเปิดถ้าไม่เปิดไม่ได้
เพราะแม้กระทั่งเกาหลีเองฮ่องกงเองกำลังจะเราต้องดูนะฮะว่าหลังวันที่หนึ่งพฤษภาคม
รู้สึกเขาก็จะเปิดแบบฟูลแล้วเหมือนกัน ถูกไหมทุกประเทศเขาพร้อมจะเปิดหมดแล้วอะ ค่ะ
มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารด้วยต่างฝ่ายต่างก็กล่าวหาซึ่งกันและกันเนี่ย
รัสเซียเนี่ยตั้งใจหยามยูเอ็นโจมตีนู่นโจมตีนี่โจมตีสถานที่พลเรือน
รัสเซียเองสื่อของรัสเซียเองเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า
ไปดูใหม่ใช่ฝั่งรัสเซียจริงหรือเปล่าที่โจมตี
ทำตัวเองแล้วสร้างสถานการณ์ให้รัสเซียเป็นคนร้ายหรือเปล่า

ที่ไม่ตรงกัน ถูกต้องฝ่ายหนึ่งคือเอาแน่นอน
หนังคนละม้วนอยู่แล้วยูเครนเล่าเรื่องหนึ่งรัสเซียเล่าเรื่องหนึ่ง
ถามว่าเราคือคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ เราก็ไม่รู้
เราเห็นเรื่องไหนเรื่องไหนกลมที่สุดเราก็ไม่รู้
แต่เนี่ยมันคือสงครามเมื่อไหร่มันจะมีสงครามข้อมูลข่าวสาร

เราพักเรื่องเครียดแต่ต้องติดตามกัน
เพราะมันบางคนบอกมันไกลเกินเราไม่ได้สนใจ
ที่เราใช้น้ำมันแพงก๊าซแพง
ไฟฟ้าแพงหมูเห็ดเป็ดไก่ อาหารสัตว์ ส่วนหนึ่งเลย
จำน้องที่เขาขายโตเกียวแล้วแบบรถเกือบชนกันทั้งเกือบ เชียงใหม่ได้ไหม จำได้ไหม เออ นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ ที่ ที่สวยๆเซ็กซี่ เซ็กซี่ เออนี่นี่ นี่นี่นี่ที่ใส่ เสื้อสี ส้มเปิด อกอยู่ ตรงนี้
ก็คือร้านขนมโตเกียวกรอบ
วัดเจ็ดยอดที่ช้างเผือกเชียงใหม่อะน่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าน้องเกือบหมดเลยนะ

เขากำลังไลฟ์อยู่เพราะเขาขายคือเขาไลฟ์ไปด้วย

อุ้ย ว้าย แล้วก็พุ่งใส่หน้านางอะ
แล้วก็ขอให้ตนเนี่ยสาธิตหน่อยดูซิว่าหนู
ระหว่างถ่ายทำพิธีกรของร้านก็มายืนข้าง
จากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดตุ้ม
แล้วก็เกิดประกายไฟนะพุ่งจากเอ่อจากช่องของเตาแก๊สอะ

จนสัมผัสกับเส้นผมของตัวเองตอนนั้นตกใจอะแล้วก็ถ่ายอยู่ด้วยอะค่ะ

ก็เลยต้องอย่างแรกนางนางก็ตั้งสติก่อนรู้สึกนางจะมีซิงเกิลเร็วนี้ด้วย
ใช่ นางเป็นนักร้องนักเริงแล้ว ตนก็เลยไปรีบปิดหัวจ่ายแก๊สทันทีฮะ
และเมื่อตรวจสอบพบว่าเตาที่ น่ะมีไฟแชค
มันวางอยู่ ไฟแชคที่ระเบิดลูก

จนคิดว่าเออ ใครว่าเอามาวางไว้พวกฝีมือคนมือบอล
ก็นั่นแหละทำให้รู้ว่าระวังจริงขนาด

แต่บางคนเหมือนบางคนจะมีที่จุดเตาแก๊สใช่ป่
ที่เป็นปืนยิงแต่บางคนไม่มีปืนก็อาจจะแบบ
ใช้ไฟแชคหรือเปล่าในการให้มันจุดไฟติดแรกเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องระวังอะอันตรายมากพูดถึงเชียงใหม่
ต่อไปเรื่องนี้เพราะว่าเราต้องไปเช็คสถานการณ์แผงลอตเตอรี่สักนิดนึงค่ะ

ก็ไปดูที่เชียงใหม่นะคะต้องบอกว่ากลับมาคึกคักนะคะ
หลังจากที่ประชาชนออกมาหาซื้อเลขเด็ดตามแผงต่าง
ย่านตลาดสดยามเช้าของแต่ละอำเภอเนี่ยนะคะ
ก็ไปเช็คกันโดยเลขที่ขายเกลี้ยงแผงไปนานแล้ว
ก็คือเลขมงคลสองเก้า ราคาตกใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ลอตเตอรี่ชุดเนี่ยนะคะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แม่ค้าย่านถนนเชียงใหม่ลำพูนเขามีการเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ

ปกติเลขมงคลเอามาจากไหนบ้างคะพี่มด
ก็ตามเลขแบบไม่รู้เลขมงคลคืออะไรนะ

คือหลายเลขมากแล้วก็ยังมีเลขเชียงใหม่ครบรอบเจ็ดร้อยยี่สิบหกปี

เลขวันแรงงานก็ขายดีอีก

เออคือก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะถูกรางวัล
ส่วนราคาก็ยังขายเกินราคาเหมือนเดิม
อันนี้ผู้สื่อข่าวไปรายงานมาให้นะคะ
ขณะเดียวกันประธานกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าที่ประชุมเห็นชอบมาก
เดินหน้าโครงการสลากดิจิทัลค่ะพี่
มาแล้ว จำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันเป๋าตัง

อันนี้ก็จะเริ่มจำหน่ายวันที่สองมิถุนายนนะคะ
แล้วก็ออกรางวัลงวดแรกคือสิบหกมิถุนายน
ในราคาใบละแปดสิบบาท
อันนี้ประเดิมจำหน่ายงวดแรกห้าล้านใบ
โดยเขาก็จะมีการเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัลนะคะ
ในวันที่ สามถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้

ด้วยวิธีการพิสูจน์ตัวแทนขายแบบจริงนะคะ
ใครมาก่อนคุณได้สิทธิ์ขายก่อน
จากหนึ่งผู้ค้าที่อยู่ในระดับโคต้า
อยู่ในระบบโคต้าสมาคมมูลนิธิ
อันนี้มีอยู่กว่าสองหมื่นราย
และสองรายย่อยที่อยู่ในระบบซื้อจองเดิม

ก็มีอยู่ไม่เกิน หนึ่งแสนสามหมื่น ราย
ก็จะได้สิทธิจำหน่ายทันทีรายละห้าเล่มนะคะ

อันนี้คุณไม่ต้องไปแย่งกดสิทธิ์ซื้อจองที่ตู้ธนาคารกรุงไทยแล้ว

ซึ่งสลากดิจิทัลจะยังขายสลากใบเหมือนเดิมนะคะ

ให้ตัวแทน ใครเขามาโวยวายนะเขาบอกดูสิ
เขาขายใบละแปดสิบบาทยังโดนไล่เลย

อะไรอย่างนี้เขาก็ขายแปดสิบบาทจะไปจับเขาเขายังโดนไล่เลย

เขาจะเริ่มเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่ม

จนถึงก่อนเวลาสิบสี่นาฬิกาของวันที่จะออกรางวัล

จำกัดผู้ซื้อต้องอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะจ๊ะ
แล้วยังไงต้องสแกนบัตรประชาชนอย่างนี้หรอคะ

โอ้โห ไม่ได้ซื้อเลยไม่ทันมาหมดแล้ว ไม่มีใครได้ซื้อ
ทุกคนโอดครวนบอกว่าราคาบัตรแพงกว่าเงินเดือนทั้งเดือนอีก

ราคา resale ถึง ล้าน เขาบอกจาก ใครมีอยู่ตอนนี้เป็นแสนนะ
ขายเป็นเซต เป็นล้านเป็นแสนอะ เป็นล้านแล้ว ที่นั่งดีๆถึงล้าน
หลักนี้กดตัวเลขมันเด้งผิดหรือเปล่า

เคที่ดอกันแดด Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ
เนื้อเบาซึมไวสบายผิว
จัสตินฮะเป็นไงฮะวันนี้ Tour in Bangkok.
เฮ้ยปรากฏการณ์ใครบอกคนไทยจน

ตอบใครบอกคนไทยจน
ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์ในฐานะบริษัทเลยก็ทำคอนเสิร์ต
งง อะ เราจะ ลุ้นยังไงคอนเสิร์ตเมื่อไหร่บัตรจะหมดอะไรเงี้ย
เฮ้ยบัตรถูกสุดรู้สึกจะสามพันป่ะลูก

งงมาก คุณดูนะบัตรถูกสุดเนี่ยสองพันห้าเนาะ
เมื่อก่อนอะมิ้นเจอบัตรคอนเสิร์ตหกพันอะสมัยมิ้นเรียนมหาลัย
ก็ไม่ซื้อแล้วนะเพราะรู้สึกว่ามันเกินครึ่งหมื่นไปแล้วอะมันไม่ไหวอะ
แต่นี่คือแพงกว่าเงินเดือนเด็กจบใหม่นะคะ
แล้วหมดเกลี้ยงเกลี้ยงภายในระยะเวลาใช้คำว่านาทีดีกว่า

เขาบอกบางคนเดินไปยังไม่ทันยังไม่ทันเห็นแบบเคาน์เตอร์ขายตั๋วเลยอะ
ซึ่งมันจุคนได้เยอะ

แล้วก็จะเริ่มเล่นในเอเชียในยี่สิบสองตุลาคม

จากาต้าปุ๊บก็ไป บ้านเราแล้วกรุงเทพ

นาโกย่าโอซาก้าโตเกียว
คนที่เขาจองอะจากใบละหมื่นอะ เท่าไหร่เนอะ นี่นี่ล่าสุด
นี่ค่ะสองพันห้าขายตัวสองพันห้านะคะขายราคาสามหมื่นสี่พันบาทมีห้าใบติดกันถ้าเหมาแสนห้าค่ะ
ลงท้ายว่าถ้าคิดว่าแพงผ่านได้นะถ้าคิดว่าแพง
ราคาตอนนี้ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสาม ต่อหนึ่งใบ

นี่เราดูเลขผิดหรือเปล่า เหมือนเด้งผิดเลยล้านหก ไม่ ล้าน
ดีไหมหรือจริงแล้วก็เอาล้านสามไปเที่ยวรอบโลกไหม
ถูก แล้วเดี๋ยวเราซื้อและเก็บส่วนหนึ่งอะเอาไว้ซื้อดีวีดีบูเลแบบดีๆที่เขาซูมที่แบบว่า นึกออก
หมื่นหกพี่ได้มาสามใบ นี่ไงพี่ขายต่อไหมล่ะ
แต่เดี๋ยวนี้บางทีบางคนไปกว้านซื้อมาแล้วก็มาขายต่อ
แล้วก็ไปเกรงกำไรแบบอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยน่ารักเนอ
บางทีราคามันสูงโหดเกินเหตุ

ครั้งแรกที่เขาจัดที่อิมแพคเนอะ
คราวนี้ที่เขามาครั้งนู้นถูกต้องไหม

คนถามกันเยอะเพราะว่าใช้คำว่าได้มาจริงก็คือได้

อยากได้บัตรฟรีเหมือนกันฮะถ้ามีส่งส่งมาให้บ้างนะฮะตอนนี้

เอาละครับหมดเวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะฮะ

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ